เวลาขับรถบนท้องถนนตอนกลางคืนเปิดไฟสูงกันไหมคะ

แต่บางทีเวลามองไม่เห็นคุณได้ใช้ไหมไฟสูงเนี่ย

แต่ก็จะพยายามระวังไม่ให้โดนรถคันที่เขาสวนผ่านมา
ดีค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจากการเปิดไฟสูงนะคะ
ทำให้หนุ่มวัยยี่สิบกว่าปีคนนึงโดนรัวเข้าไปแปดนัด

คือคู่กรณีเป็นคุณลุงอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
ขับกระบะมาเจอกันแล้วเพราะเอิญไปเจอไฟสูงของหนุ่มคนนี้

ลงไปบอกเอ้ยไฟมันสูงไปด่ากัน
สักพักหนึ่งเหมือนจะแยกย้ายกันไปรอบนึงแล้วนะคะ
สุดท้ายบังเอิญไปเจอกันอีกรอบปาดเข้าหน้าแล้วรัวยิงเลยแปดนัด
ค่ะ มีแผลที่ท้องกับที่
พี่แขนนะ นั่งนั่งได้ไหมนั่งได้นั่ง

หลายจุดมากนะพี่อุ๋ยท้องเนี่ยห้านัดนะคะ
เฉพาะท้องนะแขนขวาอีกสองนัด
ต้นขาขวาอีกหนึ่งนัดรวมแล้วแปดนัดเข้าร่างเขาหมดเลย
นี่หน้าซิดแล้วนะเนี่ย ใช่ค่ะ
แต่เขายังมีสติอยู่ยังพูดคุยได้
กู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาลอย่างเต็มที่เลย
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
โอ้โห ยื้อไม่ไหวจริง
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่เลย
ตรงนี้ริมถนนสายวัดวังบัววัดโพเรียงนะคะ

กั้นพื้นที่เลยรถของผู้ตายเนี่ยเป็นกระบะสีขาว

ดูกระจกข้างคนขับเนี่ยพลุนไปด้วยรูกระสุนปืนแปดรูนะคะ
นี่ค่ะแล้วตรงพื้นใกล้ใกล้กันเนี่ย
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่แปดปลอกเป็นกระสุนขนาดเก้ามอมอ
ไม่กี่ชั่วโมงตำรวจเก่งมาก นี่นี่จำนวนเก้าปลอกเนี่ย ครับ
เด็นอยู่ตรงนี้นะคะตำรวจจับตัวคนร้ายได้ค่ะ
ชื่อนายบัณฑิตโพสิริหรือในเล็กอายุหกสิบเอ็ดปี
ตอนตำรวจเข้าไปคุมตัวนี่ ไปยิงเขาทำไมเนี่ย
ยังยิ้มอยู่เลยเห็นไหมเล็กเมาเมา
เล็กเมาเล็กยังพูดงงเดินเซอยู่เลย
ตำรวจบอกอะคุมตัวไปบ้านญาติก่อนเพราะเล็กบอกเล็กฝากปืนไว้ที่บ้านญาติ
หลังจากนั้นก็เอาไปที่สพบ้านลาด เบื้องต้นเล็กเล่าแบบนี้
ทุ่มครึ่งผมขับกระบะมาพร้อมกับภรรยาและคนงาน
พอถึงตรงหมู่บ้านนาชอกเจอรถกระบะของนัทธวุฒิน่ะ
ขับเปิดไฟสูงอยู่ผมมองไม่เห็นทางไง อ่าแล้วยังไง
โบกให้นัทธวุฒิจอดแล้วก็ลงจากรถไปต่อว่าก็เลยทะเลาะกัน
แต่ก็จบนะ ผมก็ขับออกไปที่ร้านค้าไปซื้อของ
จังหวะซื้อของเสร็จจะกลับเอ้าเจอกระบะนัทธวุฒิอีกแล้ว
ผมเลยจอดตัดหน้าเลยอืมตอนแรกก็นึกว่าจอดตัดหน้าไปคุยกันเหรอ
เปล่าจอดตัดหน้าเสร็จปุ๊บผมก็เอาปืนยิงใส่ไปเลยแปดนัด
แต่ไอ้ที่รถชนผมไม่ได้ทำนะเพราะว่านัทธวุฒิเร่งเครื่องจะหนี
แล้วก็เสียหลักไปชนท้ายรถผมแล้วก็เลยไปชนเสาแทน
ส่วนผมก็ขับรถกลับบ้าน นี่ค่ะ โอ้โห
ได้เราอยากตายไหม
ตอนนั้นมันเมาสุราไหมครับหรือยังไงครับ ทั้งคู่เมากันทั้งคู่ไหมครับลุง? ผมไม่รู้

คือเขาบอกว่าก็นัทธวุฒิมาด่าผมก่อนไง

เขาบอกแบบนั้น ทีนี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
จับภาพได้ตอนทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะเป็นจังหวะนี้นี่นี่
เห็นจังหวะนี้รถของนัทธวุฒินะขับเซเซเซแล้วประตูเปิดออกด้วยเห็นไหม ครับ
แล้วก็ไปหยุดนิ่งเพราะว่าไปชนท้ายแล้วเปิดไฟฉุกเฉิน
คนก็ตกใจวิ่งออกมาดูถึงได้รู้ว่าอุ๊ย เขาถูกยิงไหม
นี่คือจังหวะหนีตายออกมาแล้วแต่ว่ากระสุนเข้าร่างไปแปดนัดแล้วอะค่ะ
ก็จ่อยิงตรงกระจกคนขับเลยอะ

ส่วนทุ่มสี่สิบสองนาทีเห็นรถของนายบัณฑิตคนก่อเหตุดู
ดูนี่นี่ขับแฟ่วผ่านไปเลย
ที่บอกเห็นเขาเสียหลักชนไปข้างทางผมก็เลยขับกลับบ้าน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คุณยิงเขาตายค่ะ

วันนี้คุณไกด์ธนกรนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ไปดูก็มีไฟท้ายตกอยู่ที่ถนนเยอะเลย
แล้วก็เห็นบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างถูกชนได้รับความเสียหายอีกคันหนึ่งด้วย

ได้คุยกับเพื่อนผู้ตายค่ะเพื่อนของนัทธวุฒิเขาบอกว่า
คือหลังจากที่นายบัณฑิตโบกรถให้จอดก็มาต่อว่าใช่ไหม
แล้วปรากฏว่าพอทะเลาะกันนัทธวุฒิก็เลยถามไปว่า

บัณฑิตเลยยกมือไหว้ขอโทษแล้วเดินกลับไปที่รถแล้วแยกตัวออกไป
หลังจากนั้นนัทธวุฒิก็ขับเข้าหน้ามุ่งหน้าสู่เมืองเพชรชบุรี
จนทุ่มสามนาทีถึงมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

บอกว่าคือหลังจากที่มีการชนะสูตรอะไรเสร็จเนี่ย
คงจะนำร่างลูกไปประกอบพิธีแถววัดแถวบ้านนี่แหละ
ส่วนผู้ก่อเหตุพ่อก็บอกว่า
เมาก็ไม่ควรทำกันขนาดนี้
แค่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน นิดหน่อยอะไรแบบนี้นะก็ น่าจะถึงว่าต้องฆ่าต้องยิงกันเลยนะ คนก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนอะไรแบบนี้ คนไม่ก็ไม่รู้จักกัน
มาอยู่ก็มาที่ว่า
เรื่องไฟเขาว่าเขาเขาเมาด้วยแหละคน

พกพาอาวุธปืนยิงปืน

ตอนนี้ถูกนำตัวฝากขังศาลเรียบร้อยแล้วค่ะ